หนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเราอุกอาจเหมือนกัน
แล้วก็ต้องถือว่าน่ากลัวมากนะคะ
เพื่อนร่วมสัญชาติกันนี่แหละสองคนทะเลาะเบาะแว้งกัน
เคลียร์กันไม่ได้มีการโทรด่าบุปการี
ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยเขาแค้นมาก
คว้ามีดมาแล้วก็จ้วงแทงเพื่อนร่วมชาติคนนี้

เราเล่าเรื่องนี้ ไป สัปดาห์ที่แล้ว แ ต่เรามีความคืบหน้าเพราะเนี่ยเรามีภาพจนเสีย ชีวิต ใช่ ค่ะ

เพราะว่าเขาคือมันค่อนข้างอุกอาดมากแล้วก็น่ากลัวค่ะ
นี่เป็นภาพวงจรปิดเหตุการณ์ที่นายโมเอหรือว่ามานพ
แรงงานชาวพม่าเนี่ยเอามีดเข้าไปกระหน่ำแทงนายจอโซอายเพื่อนร่วมชาติ
เสียชีวิตในตลาดขายสัตว์เลี้ยงข้างสวนจตุจักร
คือหลักฐานที่ตำรวจเอาไปใช้ในการขอสารอนุมัติหมายจับ
ฐานฆ่าคนโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ตอนนี้กำลังดำเนินการติดตามตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีนะคะ
ข่าวเบื้องต้นมีออกมาสองกระแส
บอกว่าผู้ต้องหาคนนี้ยังคงกบดานอยู่ในไทย
แต่อีกส่วนนึงก็บอกว่าหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วค่ะ
ถ้าเชื่อว่ายังอยู่ในบ้านเราเมืองเราก็คงไม่ยากหรอก
ที่จะเอาตัวมาลงโทษในโอกาสต่อไป
บางการข่าวในบางข้อมูลก็คิดว่ายังอยู่
พยายามพี่ก็ประสานผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
รวมทั้งเพื่อนร่วมงานที่เกี่ยวข้องในท้องที่ทุกท้องที่

คิดว่าถ้าถ้าหากว่าความพยายามเราคงจะได้ตัวมาในที่สุด

สองก็บอกว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยประสานไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะคะ
จะได้ตรวจดูบริเวณชายแดนที่นายมานพอาจจะใช้หลบหนีออกนอกประเทศได้
ส่วนแรงจูงใจในการก่อเหตุตำรวจเชื่อว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวค่ะ
คือสองคนนี้เขามีเรื่องขัดแย้งกันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้
มีปากเสียงกันก็แล้วชกต่อยกันก็แล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
คือที่ทำให้ผู้ต้องหาแค้นมากเนี่ย
เพราะว่าผู้ตายโทรไปด่าทอบุพการีของผู้ต้องหาก็คือนายมานพ
ก็เลยทำให้นายมานพเนี่ยผูกใจเจ็บแล้วก็เลยเดินทางมาเพื่อแก้แค้นโดยเฉพาะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่าเกิดขึ้นเนี่ย
สัปดาห์ที่แล้วนะคะ สิบห้า กันยายน ในร้านจำหน่ายสัตว์เลี้ยงสวยงามและอาหารสัตว์

ทีนี้สอบถามพยานในเหตุการณ์รู้ว่าผู้ตายเนี่ยเป็นอดีตลูกจ้างในร้านจำหน่ายสัตว์เลี้ยง
ลากลับบ้านไปก่อนที่จะกลับมาทักทายเพื่อนๆที่เป็นพนักงานในร้านเกิดเหตุค่ะ
จนผู้ตายอยู่ลำพังในร้านคือนายมานพเขามารอดูนานแล้วนะ
พอเห็นว่าผู้ตายอยู่ในร้านคนเดียวก็สบโอกาส
เอามีดที่ติดตัวมาเนี่ยกระหน่ำแทงอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิป
แล้วก็ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ